นี่นึกถึงกระทรวงแรงงานเลยนะฮะ

จะเอาพวกเขามาทำให้ถูกต้องยังไงนะฮะ
เอาล่ะมาดูเรื่องของลิซ่ากับแอนเดรียนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เตรียมเสนอของงบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
โน่นฮะจะไปพิจารณากันที่
คณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่โน่น

ใช่ไปกระบี่นะฮะไปตัดสินใจกันที่นู่น
แล้วท่านบอกว่ายังไงสามสิบตุลาคมนี้
เดี๋ยวขอดูสัญญาก่อนนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เปิดเผยถึงการขออนุมัติงบกลาง

ศิลปินลิซ่าแบล็คพิ้งศิลปินเคป๊อปนะครับ
แล้วก็แอนเรียโบเชลลี่
นักร้องโอเปร่าระดับโลกนะฮะ
ว่ายังไม่มีการเสนอเรื่องดังกล่าว

ถามว่าศิลปินที่จะเชิญมาร่วมงาน

ตอนนี้เนี่ยยังขอดูสัญญาก่อน
คือท่านพูดให้เป็นเป็นหลักการไงคือยังไม่เห็นสัญญาจะไปบอกว่า
โอเคอนุมัติแล้วมันก็มันก็กระไรอยู่นะครับ
คือ สามสิบ ตุลาคมเขาจะพิจารณาสัญญากัน
ส่วนไอ้กระแสวิจารณ์บอกว่าโอ้ยงบประมาณประมาณขนาดนี้มันคุ้มหรือเปล่า
คุ้มหรือเปล่าท่านยืนยันว่าคุ้มค่านะครับแต่ว่า
จะเกิดความคุ้มค่าในด้านของเศรษฐกิจสังคมแต่เศรษฐกิจเนี่ย
ท่านบอกช่วยได้แน่ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าตัวของศิลปิน อืม
ทั้งสองรายนะครับเบื้องต้นก็ตั้งไว้ร้อยล้านบาทนะครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นเหรอออร์แกไนเซอร์วงดนตรีอะไรอย่างนี้เอกชน
จ้ะมาจ้ะมาช่วยกันเป็นสปอนเซอร์นะครับ
แล้วก็กำหนดเวลานะครับในการแสดงเนี่ยนะฮะ
ในการจัดงานเนี่ยประมาณสามชั่วโมงนะครับ

รวมทั้งจะดึงศิลปินไทยไปร่วมแสดงด้วยหลังจากนั้น

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมท่านพูดถึงเรื่องนี้ผ่านโคศก
ผ่านคุณธนกรวันบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

คือรัฐบาลใช้จ่ายงบประมาณในการดูแลธุรกิจต่าง
ไปอย่างไรเท่าไหร่อันนั้นส่วนหนึ่ง
ส่วนที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เขาก็ชี้แจงไปแล้วว่ามันจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไง
งบประมาณที่ใช้ก็จะเป็นงบที่ได้รับไปเพิ่มเติม
จากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในการเปิดภูเก็ต
แล้วก็ที่อื่นที่มีผลประกอบการดีขึ้นนะครับ
ด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ระบุว่าเดี๋ยวท่านต้องหารือก่อน
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
แต่ยืนยันว่าเป็นการใช้งบประมาณที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับ
คุ้มค่าและมีประโยชน์แน่ฮะ
ลิซ่าหรือว่าแกรปไบค์กันแน่เนี่ย
คือเหมือนเราว่างเมื่อไหร่ก็เรียกเข้ามาใช้งานได้

ระดับที่คนที่ทำลายทุกประวัติศาสตร์ของยูทูปมาหมดแล้ว

ยังพูดอะไรไม่ได้เลยเราก็หวั่นหัวใจเหลือเกินนะฮะ
ขยับต่อแต่ยังอยู่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของลิซ่าฮะรอบนี้
แล้วมีฟีเจอร์ลิ่งพระมหาภัยวัน

แหมไม่ว่างมากคงเข้าใจว่าว่างมาก

คือเห็นว่าจะจ้างลิซ่ามา ห้าสิบ ล้านร้อยล้าน
ถ้าเป็นแบบนี้จ้างแก๊สซิโนว่าดีกว่าไหม

ที่เขาโพสต์ไว้ตอนนี้ลบไปแล้ว

ภูเก็ตจ้างลิซ่าไม่สนใจจ้างแกสโนว่าบ้างเหรอครับ

ทัวร์ลงของจริงคือคุณเป็นใคร
ไม่เจียมตัวอะไรแบบนี้เลย

คือลิซ่าเนี่ยระดับระดับเอเชีย

แล้วทำไมต้องเอาเงินหลักร้อยล้านพันล้านไปจ้างคุณด้วย

ต้องมีการลบโพสต์ดังกล่าวนี้ออกไปเลย
คือเป้าประสงค์ของกัสซิโนว่าที่ตั้งใจจะพูด

แค่อยากจะเล่นดนตรีอีกครั้งหนึ่ง
จะเป็นช่วงของเทศกาลหรือไม่เทศกาลเท่านั้นเอง
แต่เนื่องจากพอมีพวกบริ้งพวกทัวร์มาลงเนี่ย
คราวนี้แกสโนว่าเลยต้องจำเป็นต้องลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว

ตัวเองเหมือนเป็นลิซ่งลิซ่าแต่ประการใดฮะ
เมื่อวานนี้อยู่ดีก็อยากจะให้ทัวร์มาลง
และทัวร์ก็มาลงสมใจเกสโน วาฮะ ค่ะ